สวัสดีครับวันนี้ใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งตามจุดต่างๆนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยคงต้องระวังเรื่องของสายฝนหน่อยนะครับเพราะว่ายังคงมีโอกาสโปรยปลายอย่างต่อเนื่องสิ่งที่จะตามมาหลังจากสายฝนก็คืออากาศหนาวเย็นนั่นเองนะครับภาพรวมวันนี้แต่ละจุดแต่ละพื้นที่ทั่วไทยเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลง

ชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาครับสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรครับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับจุดที่ต้องระวังฝนก็คือสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานาราธิวาสนะครับ

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
ฝั่งอันดามันครับจุดที่ต้องระวังฝนก็คือบริเวณตอนกลางนะครับ
ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศา
สูงสุด สามสิบสาม องศา ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร
กรุงเทพมหานครก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องระวังฝนเช่นเดียวกันนะครับ
โอกาสการเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็อยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่
ฝนเหล่านี้นั้นก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่บอกให้เรารู้ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
ความหนาวเย็นที่หลายคนรอคอยกำลังจะมาเยือนเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้
เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับฝนส่วนใหญ่นั้นไปเน้นตกบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ
บางจุดบางพื้นที่อย่างเช่นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับยังคงต้องระวังฝนตกต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่ายังคงมีปัจจัยตัวสำคัญก็คือเรื่องของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
มีการเคลื่อนตัวผ่านในบริเวณดังกล่าวนะครับซึ่งปัจจัยตัวนี้เองก็จะทำให้อากาศนั้นมีความหนาวเย็นกว่าปกตินะครับ
เพราะว่ามีทั้งฝนมีทั้งลมรวมไปถึงลมหนาวที่หลังจากนี้เป็นต้นไปที่จะเข้ามามีบทบาทกับสภาพอากาศเมืองไทยของเรา
ลมหนาวครั้งนี้ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็จะมาดับร้อนในหลายพื้นที่หลังจากที่ก่อนหน้านี้ต้องเจอกับสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะครับ
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานกันก่อนนะครับจะเป็นจุดแรกที่ลมหนาวครับจะแผ่ลงมาปกคลุมในบริเวณดังกล่าว
ใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
แน่นอนครับเมื่อบริเวณทางตอนบนนั้นมีอากาศหนาวเย็น
สิ่งที่ชาวใต้ต้องระวังก็คือเรื่องของสถานการณ์คลื่นนะครับ
เพราะว่าสิ่งที่มาพร้อมกับความหนาวเย็นก็คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ

ก็จะทำให้คลื่นนั้นสูงมากยิ่งขึ้นนะครับ
คลื่นนั้นอาจจะเป็นอันตรายต่อเรือเล็กนะครับ
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือคงต้องเฝ้าติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง
แต่สถานการณ์ฝนนั้นก็พบว่าจากความหนาวเย็นที่แผลลงมาเนี่ยนะครับ
ก็ทำให้กลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นเลื่อนไปตกในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของประเทศไทยซะส่วนใหญ่นะครับ
นี่คือการคาดการณ์จากกรมบุตุนิยมพัทยานะครับ
ก็จะพบว่าพื้นที่สีฟ้าครับคือบริเวณพื้นที่ที่มีอากาศเย็นนะครับ
เมื่อวานนี้อยู่แถวตอนบนของไทยนะครับ
วันนี้เลื่อนลงมานะครับมาปกคลุมบริเวณถึงตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวไปดูช่วงที่คาดการณ์ว่าจะเป็นช่วงที่หนาวเย็นที่สุดเนี่ยนะครับ
ก็คือในช่วงวันที่สิบสองครับ

จะพบว่า บริเวณที่มีตัวเลขสิบสี่เนี่ยนะครับ
มีลุ้นว่าชาวกรุงเทพก็จะได้มีโอกาสสัมผัสกับอากาศเย็นสบายต่ำกว่า ยี่สิบ องศาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยังไงช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงต่อเนื่องก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป